แต่ไม่ได้ถอยลงถอยรถนะคุณผู้ชม
คราวนี้เราขอส่งผู้สื่อข่าวของเราไปหญิงอ้อม
ไปร่วมแสดงความยินดีกับคุณแม่ของเขา
แม่ฮายอภพรนครสวรรค์
กับเป็นการมหาบัณฑิตป้ายแดงค่ะ
ที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี

มหาบัณฑิตป้ายแดงนะคะ จากมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีค่ะ

ตะลันลันตะลันลาตะลันลัน
เฮ้เฮ้เฮ้เฮ้เฮ้
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ

ถึงขั้นเธอเลยเหรอคะพี่ไก่ โอ้ยแหมคุณ

โอเคค่ะ เออ
ต้องขอแสดงความยินดีกับบัณฑิตและมหาบัณฑิตทุกคนค่ะ
ต้องถามพี่ไก่ก่อนค่ะพี่ไก่ ไงคะ ครับ
พี่ไก่ได้ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์นะครับ

ค่ะ ขอหอบสอง
ทีนะคะอย่าว่าแต่แม่ค่ะหนูก็หอบค่ะ
จบนะคะสาขารัฐประศาสนศาสตร์ค่ะ
ก็ คือการปกครองนั่นแหละค่ะ
จริง ๆ แล้วไม่ได้หลายคนถามว่าจบแล้วจะไปเล่นการเมืองหรือเปล่า นั่นสิคะแม่

แต่ตอนนี้เอามาบริหารในองค์กรเล็กของเราก่อนเนาะพี่ไก่เนาะ
ครอบครัวแล้วก็บริษัทของเราอะไรอย่างนี้
แต่ว่าตอนนี้พี่ไก่ คะทราบไหมคะว่าพี่ฮายเขาให้ทุกคนเรียกเขาใหม่แล้วนะคะ ขา

ขอทราบหน่อยคุณ
หกกับวันที่หนึ่ง ใช่ค่ะใช่ค่ะ พอดีเพิ่งเป็นคุณหญิง

พี่ก็มาบอกบอกเก้าหนึ่งแต่ลูกน้องไม่ซื้อมีซื้ออยู่คนเดียวค่ะ
ถูกเยอะเลยค่ะรวยไปรวยอยู่คนเดียว

บางคนบอกว่าอายุเยอะแล้วไม่อยากเรียนแล้วอะไรอย่างนี้มองยังไง
เมื่อก่อนพี่ไอก็มองแบบนั้นแต่พอเข้ามาเรียนจริงเนี่ย
คือเขาก็รู้ว่าโอเคเราประสบความสำเร็จในชีวิตแล้ว
แต่ว่าเรามาเรียนเพื่อเพื่อ อาวุธ
แล้วก็เพื่อจะมีเพื่อนแล้วก็ได้ความรู้อะไรอย่างนี้นะคะ
อาจารย์หลายท่านที่เรามานั่งเรียน
สมมุติสามชั่วโมงเนี่ยเราจ้างให้ศาสตราจารย์มาพูดให้เราฟังเนี่ย
อาจารย์หนูให้ชั่วโมงละหมื่นมาไหมจริงเขาไม่มานะ
แต่พอเรามาได้นั่งเรียนเราเรียนฟรีแล้วเรากรอบโกยได้เท่าไหร่

การเรียนพี่ไอมาเรียนอยู่ในกลุ่มของเจ้าสัว
ก็คือแบบพี่ไก่อย่างนี้ประสบความสำเร็จชีวิตแล้ว
อย่างใครใครใครพวกเจ้าสัวต่างๆที่เขาอยากมาเรียนแล้ว

เราก็มาเรียนถามว่าเข้มงวดไหมเข้มงวดค่ะ

ไม่มีใครแก่เกินเรียนรุ่นเดียวกับพี่ฮายที่จบ

จริงค่ะไม่แก่เกินเรียนค่ะ

และนี่คือความรู้สึกของบัณฑิตและมหาบัณฑิตป้ายแดงนะคะ
เดี๋ยวก่อนทิ้งท้ายอยากให้พี่ฮายกับพี่ไก่ค่ะ
เชฟบะค่ะ ส่งท้ายกันนิดนึงค่ะ
เราต้องปรบมือช่วยแล้วเพราะน้องๆเก็บไปแล้ว ค่ะ อะ เก็บไป

เจปามาเร็วดนตรีด่วน

มา
เชฟบะตานตานตานตานสามชาเลยลูก
จังหวะอะไรก็ได้ตีมาเลยลูก เชฟบะตาดาดาตาตาเอ้าเชฟบะตาดาดาตาตา เอ้าเชฟบะ
ชื่นมื่นเต็มที่เลยคุณผู้ชมค่ะ